อ่าจะบอกว่าแบบนี้ไม่ได้นะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เป็นอดีตพนักงานส่งแก๊สช่วงโควิดตกงาน
พอตกงานเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าน้อยใจไม่มีใครรักไม่มีใครสนใจ
ประชดชีวิตด้วยการเป็นโจรซะเลยค่ะ ใช่ อีกแล้วเหรอฮะ
คืออย่าให้โควิดเป็นจำเลยเลยนะคะนี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้แล้วคุณ
จะบอกว่าชาวสมุทรปราการแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงที่เป็นรอยต่อกับสมุทรปราการกรุงเทพเนี่ย
โชคดีมากนะ ที่ตำรวจไปรวบตัวมาได้เพราะเนี่ยเขาใช้คำว่าตระเวนเลยนะครับ
ตระเวนไปขโมย รถมอเตอร์ไซค์ในสามท้องที่รวมทั้งหมดเนี่ย
ห้าครั้งด้วยกัน คุณคิดดูนะถ้าเกิดว่ายังจับตัว โอ้โห
หัวขโมยรายนี้ไม่ได้นะใครอีกล่ะจะตกเป็นเหยื่อนี่
เห็นไหมปฏิบัติการเริ่มแล้วทำไมขโมยง่ายจังเลยอะเดี๋ยวนี้
นี่ค่ะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะผู้ก่อเหตุอาคีไปแล้ว
คุณผู้ชมดูนะกล้องวงจรปิดค่ะสามารถจับภาพวินาทีที่คนร้ายไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ ขับหลบหนีไปอย่างลอยนวลนี่กล้องวงจรปิดหลายมุมหลายท้องที่นะคะ
จับภาพได้เขามีพักพวกเนอะมีพักพวกมาด้วยกับเพื่อนอีกหนึ่งคนนะฮะ
นี่แหละค่ะสองคนเขาตระเวนก่อเหตุในพื้นที่ไหนบ้าง
อำเภอพระประแดงสมุทรปราการ ราชบูรณะสำโรงใต้นะแล้วจะบอกว่า
หลายคนด้วยกันค่ะตำรวจเนี่ยรู้ไหมว่าเขาสามารถที่จะไปจับกลุ่ม
สองหัวขโมยรายนี้ได้ยังไงก็นี่แหละค่ะ
ก่อนที่ตำรวจจะจับได้กล้องจับได้ก่อน
ดูจากกล้องนี่แหละค่ะก็แกะรอยค่อย
แกะรอยจากกล้องไปคุณรู้ไหมจากต้นทางสาวย้อนกลับไปเรื่อย
ค่อยค่อยแกะไปแกะไปไปพบสองหัวขโมยเนี่ย
ก็นี่แหละไอ้เงินที่จากมอเตอร์ไซค์ที่ไปขับขโมยแล้วไปขายของเขาเนี่ยแหละเอาไปขาย
แล้วเอาเงินมานั่งกินกันแบบนี้นะคะ สามารถตามไปรวบตัวได้ที่บริเวณซอยชุมชน
ทับแก้วถนนริมทางรถไฟสายแปดริ้วแขวงบางกะปิ
กรุงเทพมหานครนะคะ ตำรวจไปตรวจสอบ
พร้อมกับขอตรวจสอบเรื่องของเอกสารการครอบครองรถมอเตอร์ไซค์
ปรากฏว่าไม่มีเอกสารมาแสดงให้ตำรวจไงตำรวจเขาก็เค้นสอบสอบสอบ
ที่สุดแล้วยอมรับสารภาพว่าขโมยมานะคะก็เลยรวบตัวได้นะคะ
ผู้ต้องหาชื่อว่านายชะนุดรกับเพื่อนอีกคนนึงซึ่งไม่ทราบชื่อ
ครับ พร้อมกับของกลางเป็นรถมอเตอร์ไซค์หลายคันค่ะ
บางคันเนี่ยเห็นไหมกำลังจะพูดถูกชำแหละออกเป็นชิ้นส่วนแบบนี้
ยำเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยโรงเรียนโรงเรียนเขาแล้วแหละนะคะ
นายชะนุดรผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่าก่อนหน้านี้เป็นพนักงานส่งแก๊ส
หลังจากที่ตกงานช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยนะคะก็เลยเข้ามาก่อเหตุเป็นขโมยเลย
ขโมยไปแล้วประมาณห้าครั้งด้วยกันในพื้นที่พระประแดงสองครั้ง
ราชบุรณะสองครั้งแล้วก็สำโรงใต้อีกหนึ่งครั้ง
หลังขโมยมาก็จะนำไปขายคันละเท่าไหร่ สองพันถึงสามพัน บาท
โอ้โหเขาซื้อมาหลักหมื่นนะคะ คนเจ้าของเขาบางทีผ่อนกุญแจอะ
ใช่ แล้วเอาเงินไปทำอะไรใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ
สาเหตุนายชนุดรชนุดรจะบอกว่าข้ออ้างมันฟังไม่ขึ้นเลยอะ
เขาอ้างบอกว่าเนื่องจากน้อยใจที่ไม่มีใครรักไม่มีใครสนใจ
ก็เลยลงมือก่อเหตุเพื่อประชดชีวิต ก็นะคน มันเกี่ยวไหมล่ะ
จะทำมันก็พยายามหาข้ออ้างสารพัดแหละค่ะ ชนุดรบอกว่าอยากฝากขอโทษพ่อแม่ที่กระทำผิดในครั้งนี้นะคะ
แล้วก็เตือนไปอย่างกลุ่มวัยรุ่นอันนี้อันนี้ต้องเตือนกันด้วยนะคะ
ใครที่ดูข่าวนี้อยู่ชนุดรเองเขาก็เตือนนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นที่คิดจะเดินทางผิดแบบเขาให้เลิกทำซะ
ให้กลับไปหาอาชีพที่สุจริตจะดีกว่านะคะ
ทั้งคู่ถูกแจ้งข้อหาคือร่วมกันลักทรัพย์ผู้อื่นในเวลากลางคืนค่ะ
คุณผู้ชมมีอารมณ์ร่วมกับข่าวนี้เยอะนะเราอ่านไม่ได้เพราะว่า
ข้อความคุณผู้ชมนี่โอ้โหเขาบอกว่ามันอย่าไปอ้างว่าตกงานเลย
มันคือแบบนั่นแหละตัวตนคุณอะ

ใช่ ค่ะ มันไม่ใช่เหตุบรรเทาโทษนะ นั่นแหละฮะ